เหตุการณ์นี้ครับอันนี้ก็บาปกรรมตามทันครับ
ตำรวจเนี่ยกำลังเร่งคลี่คลายคดีที่มีคนร้ายเป็นกลุ่ม

ดูภาพวงจรปิดนาทีเกิดเหตุครับ
เสียงปืนรัวยิงนั่นคือนาทีสังหารนะครับ

หลังจากนั้นก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น

วงจรปิดเหล่านี้จับภาพเหตุการณ์ได้ทั้งหมดครับ

ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ชายผู้หญิงเขานั่งรถกันเข้ามา

เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเกือบสิบโมงยี่สิบหกกรกฎาคม

ตั้งแต่ตอนรถเข้ามาถึงมีคนทะเลาะกันได้ยินเสียงปืน
วงจรปิดจากบ้านอีกหลังก็จะเห็นภาพ
แล้วก็มีเสียงกระสุนมีเสียงปืนด้วยนะครับ

ก่อนที่จะมีรถคันดังกล่าวนั้นขับหลบหนีไป

เส้นทางนั้นน่าจะมุ่งหน้าไปจังหวัดตรัง
ตำรวจสภท่าชนะไปตรวจสอบ
เหมือนรถพลิกคว่ำตกข้างทางลูกศรชี้ตรงนั้นครับอาจจะถนนลื่นด้วย
มีคนเจ็บ หนึ่งคนครับคือนายจีรศักดิ์ขาหักอืม
นำตัวส่งโรงพยาบาลตรวจสอบแล้วรถสวมทะเบียนนะฮะ
ทะเบียนจริงคือจังหวัดกระบี่แต่สวมทะเบียนสงขลา
แล้วในรถมีทั้งแมกกาซีนปืนกระสุนซองปืน
เบื้องต้นนายจิรศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไปหาบ้านพ่อค้าทุเรียนจริง
แต่เขาไม่ได้ยิงหลังจากเกิดเหตุก็แยกย้ายกับเพื่อนหลบหนี
ตัวเขาขับรถมากับเพื่อนอีกคนแล้วมาเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนเพื่อนนั้นหนีไปได้เขาเองบาดเจ็บฮะ
คนก็เลยมองว่าสงสัยเวรกรรมตามทันหรือเปล่าในแบบนี้
บ่ายที่ผ่านมาตำรวจนำตัวนายจีรศักดิ์คนที่ขาหัก
เพราะว่ารถคว่ำตกข้างทางมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เจ้าตัวยอมรับรู้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
จะมาคุยกับผู้ตายคือพ่อค้าทุเรียน
ไม่ได้วางแผนจะมายิงเลยนะแต่ตอนนั้นผู้ตายชักปืนออกมา
เขาเห็นเขากระโดดหลบก่อนเลยแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
อ้าวแล้วในรถของคุณที่มันพลิกคว่ำนั่นน่ะมีปืนอยู่นั่นคือยังไง
เขาอ้างว่าเอาไว้ยิงกระรอกครับ ในขณะที่เมียและญาติญาติของผู้ตาย
เตรียมสถานที่รับศพมาบำเพ็ญกุศลนะฮะ กำหนดเผาศพ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ญาติผู้ตายบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ขอให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุทั้งกลุ่มนั้นให้ได้มีประมาณหกคน
แต่ล่าสุดครับสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหา ห้า คนก่อนนะครับ
ในจำนวนนี้มีซ้อแฟงหรือนางสาววสินันเจ้าหนี้ของผู้ตายด้วย
แล้วก็มีสามีซ้อแฟงครับนายพรชัย ซึ่งตำรวจพบเบาะแสว่า
กลุ่มผู้ต้องหานั้นกลับเข้าพื้นที่จังหวัดตรังแล้ว
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ารายละเอียดเพิ่มเติมทางคดี
และคำชี้แจงต่างๆจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ ค่ะ